วันนี้ในรายการของเราก็เสนอเรื่องราวของสายไฟที่ระยงระยางออกมานะฮะ

อาจจะทำให้ไม่เป็นระเบียบอาจจะทำให้ทัศนียภาพไม่สวย
แต่ว่าการไฟฟ้านครหลวงเขาผุดโครงการขึ้นมา
ในการที่จัดระเบียบสายไฟเหล่านี้แล้ว
เพื่อให้เกิดความปลอดภัยและก็เพื่อให้เกิดความสวยงามด้วยนะครับ
ไปดูโครงการดีเหล่านี้กันนะครับ
จากปัญหาสายสื่อสารต่างๆที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร

ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุรถเกี่ยวสายสื่อสาร
จนทำให้เสาไฟฟ้าล้มและส่งผลให้ไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้าง
ในฐานะที่การไฟฟ้านครหลวง มีหน้าที่ดูแลระบบการจ่ายไฟฟ้าให้กับประชาชน
ตระหนักถึงความปลอดภัยในจุดนี้
และได้เริ่มโครงการจัดระเบียบสายสื่อสารประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้น
โดยการไฟฟ้านครหลวงได้พิจารณาดำเนินการเป็นโครงการนำร่อง
ในพื้นที่ที่มีความจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ไขปัญหาสายสื่อสาร
โดยวันนี้ได้จัดระเบียบบริเวณถนนงามวงวาน
ตั้งแต่แยกแครายไปจนถึงแยกเกษตรความยาวถนนหกกิโลเมตร
ซึ่งจะดำเนินการอีก สี่ เส้นทางในกรุงเทพมหานครต่อไป
นายสมพงศ์พงศกุลรังศรีผู้ช่วยผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวง
เปิดเผยว่าโครงการทั้งหมดจะส่งผลให้ทัศนียภาพบริเวณริมถนน
ภายในกรุงเทพมหานครสวยงาม โดยการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานต่างๆ
เพื่อเปลี่ยนระบบสายไฟฟ้าและสายสื่อสารแบบสายอากาศ
เปลี่ยนเป็นระบบสายใต้ดิน เพื่อรองรับการเป็นมหานครแห่งอาเซียน
และเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชน
ก็จะมีการ ตรวจสอบสายที่ไม่ได้ใช้งานแล้วก็จะรื้อถอนออกนะครับ
ส่วนสายที่ใช้งานเนี่ยเราก็เตรียมไม้คอนมาแล้ว
จะติดเข้าไม้คอนก็จะทำให้มันเป็นมีระเบียบ

ก็ค่อนข้างจะดีความอย่างน้อยความเป็นระเบียบสวยงามทัศนียภาพ

เวลารถชนเสาพวกนี้ เสาหักลงมาในสายพวกนี้ก็
หากประชาชนพบเห็นบุคคลที่ขึ้นพาดสาย

โดยไม่มีการแสดงตัวตนที่ชัดเจน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน